พี่หนึ่งขอด้วยนะ One.

เน็ก

อเมริกา

คุณพ่อ
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
แป๊บนึงแป๊บนึง
สโลแมคริปราบาล

คนสุดท้าย
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
Peru.

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
มี
สโลแมคริปราบาล
และ
อ

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

Alalım.

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
พม่าตอนนั้น

สโลแมคริปราบาล
มิสเนน่า
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

Wow.

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
Sexta.
เออ
ก็

นู่นค่ะ

งแป๊บนึง

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

เชียร์

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
ขอ
Durance.

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
เอา

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สวัสดีครับ

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

Three.
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

Finland.
สโลแมคริปราบาล

แล้วมี
ตามนิดนึง

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

เขาด่ากูจะเป็น
Four.
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

Two.

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
Bonus.

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

โอเคครับ
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

Ladies.
เราตก

สโลแมคริปราบาล

เอาไม

สโลแมคริปราบาล

Building.
ขนมจีน
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

เอา
Aruba.
สโลแมคริปราบาล
หายอีกแล้ว
พี่พี่

สี่
Peters.
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล
สโลแมคริปราบาล

สโลแมคริปราบาล